มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเชื่อว่าน่าจะเป็นหลายเรื่องที่หลายคนรอคอยนะคะ
สำหรับผลการตรวจสอบที่มีการตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบเรื่องการทำคดีของนายบอสอยู่วิทยา
หรือว่านายวรยุทธ์อยู่วิทยากรณีที่ไปขับรถชนตำรวจจนเสียชีวิต
คดีมันโอ้โหดำเนินการมายาวนานห้าหกเจ็ดแปดปีขนาดนี้นะคะ
ล่าสุดมีคำนึงของอาจารย์วิชามหาคุณออกมาพูดเลยว่า
ทั้งตำรวจอายการ ฝ่ายการเมือง ทำสำนวนออกมาแบบไม่จริงใจ
ล่าสุดมีการเสนอให้ดำเนินคดีกับนายวรยุทธ์ใหม่ในส่วนที่ยังไม่หมดคดีความด้วยนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นคนแถลงผลสอบของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์หรือนายบอสอยู่วิทยาในคดีขับรถชนตำรวจตายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เองเลยนะคะ
โดยนายกบอกว่าคณะกรรมการเห็นว่าเรื่องนี้มีคนเกี่ยวข้องกับคดีเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจอายการหรือว่าฝ่ายการเมืองเป็นการร่วมกันทำเป็นขบวนการ
แต่ขอไม่ระบุรายชื่อตัวบุคคล
สำหรับข้อเสนอของคณะกรรมการที่มีต่อรัฐบาลเนี่ยนะคะก็คือ
ให้ยกคดีนี้ขึ้นมาดำเนินการใหม่โดยเฉพาะข้อหาที่ยังไม่หมดอายุความค่ะ
ดำเนินคดีทางวินัยกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายด้วย
และดำเนินการทางจริยธรรมจัญญบันกับหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างและเห็นควรให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมค่ะ
นายวิชามหาคุณที่เป็นประธานคณะกรรมการในการตรวจสอบครั้งนี้บอกเลยนะคะว่า
พบชัดเจนเลยว่ามีการทำสำนวนบกพร่องมีการตั้งข้อหาให้คนตาย
ซึ่งไม่เป็นธรรมและไม่ถูกต้องทำให้รูปคดีเสียหายอย่างหนัก
ซึ่งการตั้งรูปคดีแบบนี้แสดงให้เห็นว่าพนักงานสอบสวนไม่มีความจริงใจ
และไม่มีความจริงจังไม่ได้ทำงานอย่างมืออาชีพ
ยังมีช่องโหวในกระบวนการร้องขอความเป็นธรรมต่ออายการสูงสุด
นำไปสู่การสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาดด้วย
ที่ว่าจาก๑๗๐กว่ามาเหลือเจ็ดสิบกว่าเนี่ย
นายสายประสิทธิ์เกิดนิยมคำนวณใช่ไหมคะว่าไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็มีการพาดพิงอดีตนายตำรวจใหญ่เป็นตัวละครสำคัญเรื่องนี้ด้วย
ซึ่งต่อมาอดีตนายตำรวจใหญ่ออกมาโต้กลับนะคะว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเรื่องนี้อาจารย์วิชาพูดเลยนะคะว่า
เป็นการให้ข้อมูลที่เป็นเท็จทั้งคู่เลยค่ะ อาจารย์ย้ำอีกครั้งนี่คำให้การของคุณสมยศเนี่ยที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ไทยอันนี้อันนี้คือไม่จริงนะใช่ไหม อ้าวก็มันไม่ใช่วันที่เขาเขากลับมาแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดหรือแปด ยี่สิบแปดมั้งเขากลับมา
ส่วนประเด็นเรื่องการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของนายจรุชาติมาสทอง
พยานคนสำคัญที่ทำให้สำนวนพลิกในเรื่องความเร็วรถ

ว่าใครเป็นคนอุปถัมภ์นายจารุชาติคนนี้
ซึ่งก็เป็นอดีตผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับนายวรยุทธ์ด้วย
เรื่องนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวน
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมูลเหตุที่มีการทำลายโทรศัพท์มือถือ

โอ้โหนี่เท่ากับว่าสาวออกมาใหม่หมดเลยนะ